มาดูกันต่อเนื่องค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดเหตุเหมือนกันเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยไปประทะกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ดูแลตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่เนี่ยนะคะ
เนื่องจากว่าตลาดแห่งนี้เขามีคดีความกันอยู่และเจ้าพนักงานบังคับคดีก็พยายามจะนำเอกสารเนี่ยไปแจ้งต่อผู้ครอบครองตลาด
ขอให้มีการขนย้ายทรัพย์สินออกจากพื้นที่เพื่อจะเปิดทางให้ผู้บริหารรายใหม่ที่ฟ้องร้องคดีชนะเนี่ยเข้ามาบริหารกิจการแทนแล้วการประทะกันครั้งนี้เป็นยังไงอะดูภาพกันเลยค่ะค่ะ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
ที่นำกำลังไปคุมตัวชายชะกันสองคนที่ดูแลตลาดค้าส่งผักผลไม้ขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง
ริมถนนมิตรภาพที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหลังเจ้าหน้าที่สำนักงานบังคับคดีเนี่ย
มีการนำเอกสารไปแจ้งให้ผู้ครอบครองตลาดขนย้ายทรัพย์สินออกจากพื้นที่ตามคำสั่งศาล
เพื่อเปิดทางให้ผู้บริหารรายใหม่เข้ามาบริหารแทน
มีตำรวจไปอำนวยความสะดวกนะคะระหว่างการเข้าไปเจรจานำเอกสารเข้าไป
แต่ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันกับกลุ่มชายชะกันประมาณสี่สิบคน

มีการนำประตูเหล็กแล้วก็รั้วรวดหนามออกมาวางกั้นเอาไว้
เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่
ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนขึ้นแบบนี้นานกว่าสิบนาทีนะคะ
จึงสามารถเปิดประตูเข้าไปภายในสำนักงานได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจยึดอาวุธปืนได้สองกระบอก
แล้วก็นำตัวนะคะไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับพ่อค้าแม่ค้า
อยู่ในตลาดเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น

สำหรับคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่บริษัท
ดำเนินกิจการตลาดผิดสัญญา
ไม่ชำระค่าเช่าที่ดินให้กับบริษัทที่เป็นโจทยื่นฟ้อง
ที่มีการยื่นฟ้องร้องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่ศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษา
ให้บริษัทที่ดำเนินกิจการตลาดชดใช้
เป็นเงินค่าเช่าที่ดินกว่า สามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะคะ
แล้วก็ไม่ให้ขนย้ายทรัพย์สินออกนอกพื้นที่
และเมื่อเดือนกันยายนปีหกสามที่ผ่านมา
สารอุทธรณ์มีการยืนตามสารชั้นต้น
ก็คือต้องชดใช้ตามจำนวนดังกล่าวเงินจำนวนดังกล่าวที่บอกไป
ทั้งนี้ตำรวจสภเมืองนครราชศรีมา
ยังกันไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
เดี๋ยวจะต้องรอจนกว่าคดีจะสิ้นสุด

ก็คงจะมีการไปติดตาม สถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ